เฮ้ยออกไป เฮ้ยอย่าทำกันเลย หยุด
เดี๋ยวโฉไนท์
ตายอะ แล้วไม่มีใครช่วยเลยเออ อ่าเป็นอย่างนี้เฮ้ย แม่มาก แล้ววัดไปไหนนี่ เฮ้ย